จะมาชี้แจงแถลงไขนะคะ ว่าคนเกิดวันไหนค่ะ
มีเกณฑ์ที่จะจับได้ว่าแฟนมีชู้ค่ะ
นั่นก็คือคนเกิดวันเสาร์เลยค่ะนะคะ

คนที่มีคู่แล้วเนี่ยนะคะอยู่ในดวงที่มีเกณฑ์ที่จะจับได้ว่าแฟนมีกิ๊กหรือมีชู้
เพราะอะไรเพราะว่าช่วงนี้เขาบอกว่าในเรื่องของ
ดวงคนวันเสาร์เองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเจอรักซ้อนแล้วส่วนใหญ่
มันจะมาจากทางทางแฟนของเราเองนะคะดังนั้นบางทีเขา
ยังไม่ได้เป็นมือที่สามเขาอาจจะแค่คุยกันมีคนเข้ามาจีบแฟน
ของเราอะไรแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยก็ใจเย็นๆนะคะ ลองดูเราระวัง
ได้แต่อย่าระแวงนะคะ แล้วก็การทำบุญเสริมดวงนะคะ คุณแม่บอก
เลยว่าช่วงนี้ต้องพยายามแบบตื่นมาตักบาตรด้วยพวกขนมหวานนะ
จะทำให้ความรักของเราหอมหวานยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ นั่นก็
คือวันอังคารค่ะ วันอังคารในเรื่องของความรักของคนมีคู่เนี่ย
บอกว่าให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเขาบอก
ว่ามันจะมีสายซ้อน มีความคบซ้อน มีโอกาสที่จะเจออะไร
อย่างเงี้ยนะคะ บางทีเราอาจจะไม่รู้เลยว่าคนที่เข้ามาหา
เราทั้งคนทั้งคนมีคู่อยู่แล้วก็อาจจะเจอในเรื่องของมือที่
สาม หรือคนที่โสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะไปคุยกับแฟนชาว
บ้านผัวชาวบ้านงี้ไงนึกออกปะดังนั้นเนี่ยจะเจออะไรก็
แล้วแต่เนี่ยคุยดีๆ ศึกษาดูดีๆ แล้วเช็คดูดีๆ ด้วยก่อน
ที่จะไปคุยกับใครนะคะเพราะวันอังคารเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะ
เสียอกเสียใจเพราะรักแฟนชาวบ้านเขานะคะ แล้วก็การทำบุญ
นะคะ คุณแม่แนะนำให้ไปไหว้ย่านาควัดมหาบุตรเสริมดวงเรื่อง
ความรักเลยนะคะ ให้เป๊ะปังอลังการในช่วงวีคนี้นะคะต่อ
มานะคะ นั่นก็คือคนเกิดวันอาทิตย์คุณผู้ชม มันมีเกณฑ์อย่าง
นี้ค่ะ มันมีเกณฑ์ว่าคนวันอาทิตย์เองก็มีเกณฑ์ที่จะมี
กิ๊กเข้าใจไหมมีเกณฑ์ที่จะเจอในเรื่องของรักซ้อนซ่อนรัก
เพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้คนวันอาทิตย์เองไม่มีเวลาให้
กัน และบางทีอาจจะมีอะไรที่มันมาแทรกกลางระหว่างเรา ก็มี
โอกาสที่จะเจอในเรื่องของมือที่สามเช่นเดียวกัน แล้วก็การ
ทำบุญนะคะ แนะนำให้ไหว้พระตรีมูรติค่ะให้ความรักของคุณนะ
คะ แบบเขาเรียกอะไรลงตัวนะคะ แล้วก็มั่นคงค่ะ
แม้ว่าได้ก็ขอเอาใจช่วยให้ผ่านไปด้วยดีทั้ง สาม วันเลยนะคะ ทั้งวันอังคาร วันอาทิตย์และ
วันเสาร์ส่วนอีกสี่วันที่เหลือเกณฑ์ความรักจะเป็นอย่าง
คะคนเกิดวันพฤหัสค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าคนวันพฤหัสในช่วง
นี้นะคะในเรื่องของความรักคนมีคู่เองเนี่ยมันก็เหมือน
ไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะคะ ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไร
แต่ว่าถามว่าจะมีเกณฑ์มีชู้มีกิ๊กไหมอันนี้ก็ยังไม่ได้
อยู่ในเกณฑ์นะคะดังนั้นก็สบายใจได้เพียงแต่ว่าต้องแบ่ง
เวลาให้กันบ้าง แล้วก็การทำบุญนะคะ คุณแม่แนะนำค่ะให้
ไหว้สมเด็จโตค่ะ เพื่อให้การงานของคุณนะคะประสบความสำเร็จ
มากๆยิ่งขึ้นไปค่ะวันต่อมานะคะที่คนเกิดวันจันทร์ค่ะ
ความรักดีมากนะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วนี่ต้องบอกเลยว่าช่วง
อิจฉาตาร้อนกันเป็นหนักๆเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามอง
เห็นอะไรเขาก็มองเห็นเป็นสีชมพูคุณผู้ชมนะคะแต่ใครที่โสด
อยู่ก็ไม่ต้องตกอกตกใจไป เพราะว่าช่วงนี้คนโสดเองก็มีโอกาส
ที่จะได้แบบว่าศึกษาดูใจกับใครสักคนเหมือนกัน ถ้ามีโอกาส
อยากจะแนะนำให้ไหว้พระพิฆเนศนิดนึงเพราะช่วงนี้คือพระพิฆเนศ
ค่อนข้างเสริมดวงของคนวันจันทร์ค่ะ วันต่อมานะคะที่ความรัก
ดีไม่แพ้กันนะคะ ก็ต้องยกให้คุณเขาเลยค่ะ นั่นก็คือคนเกิด
วันศุกร์ค่ะ เพราะความรักของคนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะโอ้โหถึงแม้ว่าจะมี
หงุดหงิดมีทะเลาะกันบ้างนั่นนี่นู่นแต่รักกันมากคุณผู้ชม
ขาตัวติดกันนะคะ คุณแม่แนะนำนะคะว่าช่วงนี้ก็ควรที่จะไป
มูเตรูนิดนึง อยากจะแนะนำให้ไหว้พระแม่อุมาเทวีค่ะ เสริม
ดวงของคุณด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาค่ะ วันที่ความรักโดด
เด่นไม่แพ้ใครนะคะ ก็ต้องให้คุณเขาเลยนั่นก็คือคนเกิดวัน
พุธค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้ว
ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้
แบบว่าเขาเรียกอะไรซื้อบงซื้อบ้านทำธุรกิจร่วมกันนะคะวางแผน
อนาคตร่วมกันแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆและใคร
ที่โสดอยู่ช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่า คนวันพุธเองเนี่ยนะคะมีทั้งคนเก่าคนใหม่วนเวียนกลับมา แต่จะใช่ไม่ใช่ก็อยู่ที่คุณอีกนะคะดังนั้นให้เวลาดีกว่านะคะเรียนรู้กันไปจะดีที่สุดค่ะ อยากจะแนะนำให้ไหว้พระแม่อุมาเทวีค่ะ เสริมดวงของคุณด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดี
ค่ะ ก็ครบแล้วนะคะสำหรับดวงประจำสัปดาห์ในครั้งนี้ ความรักของวันไหนดีก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ส่วนของวันไหนมีรักซ้อนมีอุปสรรค ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี รายการแม่ว่าได้ขอเอาใจช่วยค่ะ โอ้ยรอดคู่ รอดคู่รอดคู่รอดรอดคู่
อ่าเขายังชั่วหน่อย แต่คุณผู้ชมค่ะ ดูไว้เป็นวิทยาทานนะคะ
ไม่ใช่ว่าดูไว้ปุ๊บเอ้ยบอกว่าตรงวันเราไปหาเรื่องเลย
จากกายที่ไม่มีเรื่องอะไรมันอาจจะกลายเป็นเรื่องได้
ใช่ว่านั่งดูอยู่แล้วก็แบบแฟนนั่งอยู่ข้างๆอะไหนไหนไหนนี่นี่
ดอกแตกเขาบอกว่าเจ๊ฉันจะจับได้ ไปหาเรื่องอีกไม่ได้ เออ
ไม่ได้นะเป็นไม่ได้คือเรื่องอย่างนี้นะในฐานะผู้มีประสบการณ์

ไว้ ใช่ ต้อง เหมือนเสือไงเหมือน เสือเวลาจะกินเหยื่อ เราต้องน
นิ่งแล้วตะปบคือทีเดียว
คือถ้าข้อมูลไม่แน่นอย่าพึ่งแล้ว บางทีอะบางทีมันไม่ได้มีอะไร เออ
บางทีพอมีคนมาทักเราอยู่นู้นนี้แล้วเราก็จะคิดไปเองก็มี

แม่ว่านะ ช่วงเนี้ยเราผ่านไป